ครับก็ของขวัญรับปริญญาก็ต้องรอวันรับปริญญา
อันนี้จบแล้วก็ยังไม่ได้รับ
ครับ ปริญญานี่จัดเต็มเลยไหม ก็คงเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆครับ
พอดีพอดี เห็นเห็นเห็นว่าเขาแบบพยายามขนาดไหนอะครับพี่ไออาร์

เขาค่อนข้างจะเครียดจริงจังไม่ว่า

ครับอันนี้ก็จบสามปีครึ่งแล้ว
ก็ได้เกียรตินิยม คณะรัฐศาสตร์ใช่ ใช่
ไม่ได้มีส่วนช่วยอะไรเลย

ไม่รู้เลย แต่ว่า

เราอยู่แบบพอเพียงครับ อันนี้ออกตัวเลยใช่ไหมออกตัวก่อน

ก็ได้ครับ บ่นไหมคะว่าเอออยากได้นู่นอยากได้นี่

ไม่รู้สิ หรือว่า
ของขวัญก็คือนี่แหละ คุกเข่านี่แหละ อะไรนะ

มีธุรกิจ ใช่ครับ

ก็ช่วยนะครับ

อะไรอย่างเงี้ยครับ อะไรนะฮะ

ทูบไป อี พี หนึ่งครับ เรายอมเรายอมขนาดนี้

อย่างช่วยนี่คือช่วยขอบคุณด้วยเลยหรือว่าไงครับ
เล็กน้อยครับ ไม่ลงทุนให้

ทำไมเราป่าขนาดนี้พี่ ก็ไม่ได้ป๋า

ครับ จะจัดใหญ่ขนาดไหนอะครับ ไม่ไม่ใหญ่

ก่อน ไม่เยอะไม่เยอะ ไม่
ถึงไม่ถึงครับไม่ถึง
ใช่ใช่เขาไม่เอาอะไร
เลย ใช่ใช่ครับ ไม่เอา
เออเราก็ไม่ เราให้ไป
แล้วครับ เป็นอะไรยังไง

ครับ ไม่บอก แต่จริงๆทุกครั้งเขาสั่งไหมคะว่าเออไม่ต้องซื้ออะไรอย่างงี้หรอใช่ไหม ใช่เขาไม่ไม่
ไม่ใช้แบรนเนมไม่ใช้อะไรเลย

แต่ว่าซื้อของให้พ่อแม่เนี่ยก็ซื้อแพงนะ
ซื้อให้ตัวเองเนี่ยร้อยเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ยใช้อะไรก็ได้

ใช่ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ครับชอบแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย

ดูชอบแบบดูฟูฟ่านิดนึงนะนะ
ครับแต่ว่าพอได้มาสัมผัสจริงเฮ้ยเขาไม่ใช่คนแบบนั้นเลย
ครับ โชคดีนะ

ครับผม ครับ
ก็ด้วยก็ลงทุนทุกอย่างครับลงทุนชีวิตยังไง อ๋อ ก็ทุกอย่างที่ทำณปัจจุบันก็เพื่ออนาคต
อยู่แล้ว ครับ มีมองมองอะไรเริ่มเริ่มเป็นรูปเป็นร่างบ้าง วางแผนปัจจุบันให้แน่นมากกว่า ครับ แต่ว่าไม่ได้มองขนาดนั้น ครับ
ก็ต้องแน่นมากครับ ครับผม ก็ต้องแน่นก่อนครับ ถึงจะคิดอีก step หนึ่งได้
มีร้อยปุ๊บแต่งเลยอะไรอย่างนี้ อ๋อ คงไม่เป็นตัวเลข fix ตายตัวขนาดนั้นครับ ก็คงแบบ
อ่าให้มันให้มันแน่นให้เราคิดว่ามั่นคงก่อนครับ มีเรื่องคุยไหม ไม่ได้คุยครับ
ไม่ได้คุยเลย ครับไม่ได้เร่ง สบายสบายครับสบายไม่ได้รีบไม่ได้เร่ง
ชีวิตมันอยู่กับการรีบเร่งมาเยอะพอสมควรแล้วครับ หรือรอธุรกิจน้องอยู่ตัวปุ๊บก็
เดี๋ยวว่ากันครับ อย่างทางครอบครัวของเราล่ะคะเขาเร่งไหมคะ ไม่มีใครเร่งอะไรเลยครับ ครับไม่มีใครเร่งอะไรเลย แม่อยากยังไม่อยากอุ้มหลานใช่ไหม
ก็คือเขามีหลานให้อุ้มจนเขาเมื่อยมือแล้ว พี่สาวผมเนี่ยมีลูกคนละสองคน
พี่สาวผมสามคน ครับ เราก็รอก่อน รอก่อนครับรอก่อนครับรอก่อน
อะไรนะ ไม่นะก็ ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่ มากขึ้นก็ จริง ๆ ผู้ชายมากได้นะ
ใช่ไหมครับ ผู้ชายอายุเยอะได้ครับ นั่นแหละ อะผู้หญิงถ้ายังเด็กอยู่ก็โอเค
หรือต้องให้พ้นพ้นวัยของน้องก่อน หมายถึงว่าให้ พ้นวัย โตกว่านี้ ก็ก็มีส่วนครับ
มีส่วนให้โตกว่านี้ก่อน อย่างช่วงนี้แบบเห็นคบกันพี่อาร์ก็เหมือน
ต้องทำตัวเด็กลงเหมือนกันเนาะแบบ อะไรอย่างเงี้ย แบ๊ ว เออ บาง บางอย่าง ไอเราไม่อยากเต้น
ก็บังคับให้เต้นอยู่นั่นแหละ อันนี้คือบังคับเหรอ ก็ ก็อิน
แต่ก็ไม่ไม่เต้นก็ไม่จบเพลงไงพี่ ก็ไม่ได้งอน ตัวเขางอนหรือว่าไงคะ
ก็ ก็อยากสนองนิดเขานิดนึงเขาเติบโตมาจากยุคโซเชียลนะเนอ
เป็นเน็ตไอดอลอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มีอะไรตามเทรนด์ตามกระแสเขาก็อยากทำ
เราก็อะลองทำด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เขายุเรานานไหมครับ
นานมากนะครับ จนจนกระแสมันเริ่มจะหายไปแล้ว
ผมถึงมาเริ่มทำ ครับ ก็เต็มที่ได้แค่นั้นแหละ แต่มาทำคือเราก็เต็มที่เหมือนกัน
โอเคแล้ว ไม่ทุกเรื่องนะบางเรื่องที่มันแบบ ตามใจน้องทุกเรื่องเลย
ไม่โอเคเราก็เราก็ปรามแล้วก็อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ดีเท
ที่มันรายละเอียดที่มันซีเรียสขนาดนั้นคือคือเรื่องทั่วไปที่เขา
ความคิดเขายังเป็นเด็กอยู่อะไรอย่างนี้ครับเรื่องทั่วไป
ครับ โดนแซวความเด็กจากเพื่อนๆนี่คือเขิน ไม่หรอก เราอยู่กับแม่เราก็
เป็นอย่างนี้เราผมก็เป็นเด็กตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โรงเรียนมอะไรอะ รังสิต พี่อาจารย์
ศรศาสตร์เนี่ยเหรอ รังสิตศาสตร์ เกียรตินิยมอันดับอันดับหนึ่ง
ครับ สามจุดเจ็ดห้า ขอรอบนึงนะ